ครูมัสซีมาแล้วมาแล้ว
ทักทายกันหน่อยดีไหมจ๊ะ
โอ๊ยนักเรียนไม่อยู่กันแล้ว
โอ้ยนักเรียนไปโรงเรียนหมดแล้ว
สวัสดีค่ะช่วงนี้คุณครูมัสซีเหงามาก
และลมหนาวจะมาก็กลัวหนาวมากด้วยเช่นกัน
ตอนนี้นักเรียนหลายโรงเรียนค่ะร้อยละเก้าสิบไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
แล้วใครจะเรียนออนไลน์กับครูล่ะคะเนี่ย
ครูก็อยากสอนภาษาอังกฤษต่อไปนะคะ
แต่เรื่องของลมหนาวค่ะเขาจะมาแล้วจริงเขาไม่โกหกนะคะ
เอาตรวจสอบยังไงนะคะเห็นเส้นไอโซบาไหมคะที่เป็นยึกยือยึกยือเนี่ย
ส้นสีน้ำเงินสังเกตเข้าไปใกล้ๆพันสิบแปด
ให้ดูแบบนี้นะพันสิบแปดอยู่ไหน
พันสิบแปดอยู่แถวแถวแตะตอนบนของประเทศลาว
นี่คือความหนาวที่เราอยากจะเจอ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะพันสิบสี่แตะตอนบนของประเทศไทยใกล้เข้ามาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลารออีกประมาณ สองถึงสาม วันน่าจะเป็นวันพุธนะคะ
แต่ตอนนี้ภาคเหนือและภาคอีสานยอดดอยยอดภูเริ่มสัมผัสอากาศหนาวกันแล้ว
กรุงค่ะน่าจะเป็นช่วงประมาณวันพุธ
เห็นอุณหภูมิไหมคะนี่เอามาจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาเลยนะคะ
วันพุธค่ะอุณหภูมิจะลดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
ใช้คำว่าอากาศเย็นก่อนนะคะอาจจะไม่ถึงหนาว

แค่นี้คุณครูก็มาคุณครูมัสซีก็แฮปปี้แล้วนะคะ
เอาตรวจสอบแผนที่ค่ะจากวินดี้กันหน่อยนะคะเป็นแผนที่เกี่ยวกับ
เรื่องของอุณหภูมินะคะความเขียวเริ่มลงมาปกคลุมไม่ใช่ป่านะคะความเขียวนี่คืออากาศเย็นนะคะเริ่มไหลลงมาเรื่อยๆค่ะจะเริ่มแตะที่ภาคอีสานก่อน
หลังจากนั้นขึ้นไปภาคเหนือแล้วลงมาที่กรุงเทพมหานครค่ะ
รวมถึงภาคตะวันออกแต่ลักษณะเช่นนี้ค่ะ
จะทำให้ภาคใต้ของประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้
หนักเกินหนักเกินต้านเห็นไหมคะ
นี่คือแผนที่ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
ฝนตกทั้งบริเวณที่เป็นทะเลและเป็นชายฝั่ง
ตกแบบนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
เนื่องจากมีลมมรสุมพาดผ่านช่วงภาคใต้ของประเทศไทยพอดี
ประกอบกับร่องมรสุมรวมถึงความกดอากาศต่ำ

มันบวกกันค่ะทำให้เกิดฝนขึ้นมาส่วนวันนี้เอามาดูเรื่องของปัจจุบันวันนี้ภาคอื่นๆมีความเป็น
ไปได้ที่จะฝนตกโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะแล้วหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นหนาวสังเกตง่ายๆแบบนี้ละกันนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะคลื่นในทะเลค่อนข้างสงบนะคะ
ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะคะไม่สูงไม่เกินประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
แม้ว่าคลื่นจะไม่สูงแต่ฝนนะโอ้โหกระหน่ำตกดีจริงนะคะ
ที่จังหวัดกระบี่ค่ะโรงพยาบาลโอ้โหสภาพ
ทั้งบ้านทั้งโรงพยาบาลค่ะน้ำท่วมเต็มไปหมดนะคะ
เนื่องจากฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมพื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะต้องหาที่นอนตามแคร่
นอนตามโต๊ะก็มีเตียงเนี่ยมันต่ำไปแล้วน้ำท่วมไปแล้วนะคะ
เนื่องจากน้ำหลากเข้าท่วมเขาบอกไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
ส่วนที่อำเภอปลายพระยา น้ำหลากท่วมโรงพยาบาลปลายพระยาและบ้านเรือนประชาชน
ได้รับความเสียหายจำนวนมากชาวบ้านเขาต้องช่วยกันล้างทำความสะอาดคราบโคลนที่ถูก
ซัดมากับน้ำค่ะ ไปที่อีกหนึ่งจังหวัดที่ตรัง
เขาบอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะคะทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะคะ
ลงเรือไปสัมผัสความงดงามของถ้ำมรกต บรรยากาศคึกคักแบบนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวว่ายน้ำลอยคอเกาะเสื้อชูชีพต่อกันเป็นแถวยาวเลย
จะไปไหนจะไปมุดถ้ำมรกฏค่ะบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะ
กลับมาอีกครั้งแต่ก็อย่าลืมนะคะเห็นไหมคะหน้ากากอนามัยใส่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
หลังจากนี้ความคึกคักเนี่ยจะกลับมาคึกคักมากกว่านี้มากกว่านี้
ย้ำกันอีกครั้งนะคะนอกจากเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วช่วงนี้นะคะ
ภาคใต้เนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาน้ำหนุน น้ำทะเลหนุน น้ำทะเลหนุนเนี่ย
บายสั้นค่ะเกิดจากแรงโน้มถ่วงนะคะระหว่างโลกกับพระจันทร์นั่นเองนะคะ
และจะมาข้ามขึ้นข้ามแรมค่ะเกิดวันละสองครั้งต่อวันเอ่อสองครั้งต่อวันนั่นเองนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยนะคะแล้วช่วงนี้โลกร้อนน้ำสูงเพิ่มขึ้นนะคะ
ประมาณครึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะเท่านี้เองนะคะ
จะได้ปลอดภัยกันนะคะอะนักเรียนนักเรียนอยากเรียนอะไรต่อ
Sit down ไหม sit down ไหมคะ
เป็นยังไงคะเป็นยังไง